เหล้า หน่อย ส ที่เขาลิงนะครับ ตอนนี้ร่างของผู้ เสียชีวิต สัก เก้าดอก

เชิญอาจารย์

อันไหนอันไหนที่ดอกอย่างละดอก ระหว่างผ้า

ข้าวดอก บริเวณให้เจ้าป่าเจ้า

นี่แบ่ง

ใช้คู่กับเทียนนะหนึ่งดอกหนึ่งดอกพ่อปู่ ก็มีแบบ พวงมาลัย โอเคเก้าดอกนี่ ปักเจ้า ที่ทางครับ ครับ เออ เออ เออใช่ เออ มาทางนี้ก็ได้ด้านหลัง ให้ เจ้าบุญเจ้าป่าเจ้าเขา ได้ รับทราบรับรู้นั่นแหละอืมสุข กลับบ้านกลับช่องกลับ สู่ เคหสถาน หมากพลู นะครับ แล้วก็เครื่อง เซ่น บางอย่างนะครับ ที่เรา ตอนนี้ก็เริ่ม พิธีแล้วนะครับหลวงพ่อก็ บอกว่าให้บอก เจ้าป่าเจ้าเขานะครับ ว่า
ขอให้ดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตนะครับ กลับไปอยู่ที่ที่ ทางญาติต้องการให้ให้ ดวงวิญญาณของผู้เสีย
ชีวิตครับ มีไหมคะ

ผมมาที่เป็นหนึ่งท่านแจ้ง

เหรียญ อันนี้ด้วย นาง นาง ที่บ้านผมเนี่ย

ถ้าเสร็จแล้วโยมก็ออกมานอก

ขอบคุณครับ

อ่า

ขอบคุณครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้ว

เดี๋ยวจะเริ่มทำพิธีแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้จุดธูปเทียนกันเสร็จแล้วนะครับ ทางเราก็จะได้
ร่วมพิธี เชิญดวงวิญญาณ ผู้เสียชีวิต กลับบ้าน บริเวณที่จะมาอัญเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านนะครับก็คือทางธรรมชาติแห่งนี้ นี้นะครับ
ครับก็คือ จะต้องมาอัญเชิญที่จุดเกิดเหตุครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เกิดเหตุนะครับ ตอนนี้ก็จะมีรถเครนนะครับ ของหน่วยงานนะครับ เข้ามา ยกรถ ที่ ประสบอุบัติเหตุขึ้นนะครับ ก็มีการเตรียมแผนกันอยู่นะครับ ก็เจ้าที่ลงไป นำลวดสลิงไปผูกมัดกับตัวรถแล้วก็ลากครับ

พระราชกรรมภูมิค่านั้นพระราชกรรมภูมิค่านั้นพระราชกรรมภูมิค่านั้นพระราชกรรมภูมิค่านั้นพระราชกรรมภูมิค่านั้นพระราชกรรมภูมิค่านั้นพระราชกรรมภูมิค่านั้นพระราชกรรมภูมิค่านั้นพระราชกรรมภูมิค่านั้นพระราชกรรมภูมิค่านั้นพระราชกรรมภูมิค่านั้นพ

กันเกิดที่ที่เราจะคิดข้าไปทั่วหน้ากันเถิดสาธุ
ติสังคสะปัตตะกลังสังโฆตังเกหะสมุหานยาเอไสย
ติ สุนาตุเมปันเตสังโฆ ยาตาสังเกนะเกหะสมตาสมานะสังวาตาเหตุโกตถา
สังโฆตังสีมังสมุหนาติยัสไสยสมโตกมติ เอติสาเคหายะตมานะสังวาสายะเอกุโปตถา
สมุขโตโสตนัสสะยัสสะนะขมติโสภาสยะ
สมุหตาตาเคหะสังเคนะสมานะสังวาสาเอกุโกตถา
เอวเมตังทารยาม
นาถอดโมถอนมาเลื่อนอุปลอยถอนเลื่อนนโมพุทธายะนะมะอาอุนโม
พุทธายะอิทังโนญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย
ขอท่านทั้งหลายจงเลื่อนเคลื่อนย้ายไปอยู่ในสถานที่อันสมควรหนักเข้า
มีความสุขให้พ้นจากทุกข์ทั้งสิ้นทั้งปวง ต้องมีความ
ตรงนี้ห่อผ้า เอาไปตั้งแล้วก็ น้ำให้เลยนะ พอเอาจับมุมสี่มุมขึ้นเลย แล้วก็เอา ขวดน้ำขวดนั้นเอาน้ำไปขวดขวดแบบนี้นะ กรวดน้ำก่อนใช่ไหมอาจารย์ ใต้ต้นไม้ใหญ่ เอาเนาะ
ที่การโปรยใส่ตังลงไป ที่จุดเกิดเหตุเลยนะครับ
จับขึ้นสี่มุมเลยโยมแล้วก็ จับรวบเลย เอาไป ของใครของมัน
คุณพ่อบอกว่า แม่แพรและ ครอบครัวนะครับที่มา นั่นอยู่ ในนั้นแหละที่ลมหายใจ

นะครับให้นำก้อนหินไว้บนผ้าขาวนะครับแล้วก็ห่อนะครับ ห่อผ้าขาวทั้ง อันนี้คือโปรยแล้วใช่ไหม
เครื่องเครื่องเซ่นทั้งหมดนะครับ เอากลับไปที่บ้าน

อัญเชิญดวงวิญญาณกลับไปบ้านแล้วนะครับ
ซื้อจะไป ขอ ก็ขอขอได้

อใช่ไหมหลวงพ่อ จับสี่มุมใช่ไหมครับ
เป็นจุกเป็น อ๋อครับแต่ยุ่ม

ระวังนะ
เหรียญด้วยเปล่าครับ

สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน
ฮะ
เนี่ยค่ะ
จับจับนี่ครับ
ครับ ดีป่ะ

ติดมาเนี่ยก็ได้นะโยมไปไว้ที่วัดไหน ใส่ถุง กลับก็เรียกมากลับบ้านกับช่องบอกนี้ ถือตังค์

ครับผม มีอะไรเป็น กลับบ้านกลับตัว

สถาน ที่นำไปเนี่ยเหรอ ผู้ให้เอาไปด้วย เอาไปที่บ้านใช่

ตรงไหนเอาไปตรงนั้น พร้อมอ๋อครับผม
ครับผม มีอะไรที่เป็น

ครับผม ขอบพระคุณ
มากครับ ติดฟังเพิ่งโปรยหมดเลย ไม่ได้โกยเองโกยที่ที่โกย อะเสร็จเนาะ

ญาติผู้เสียชีวิตนะครับ

เอาละกลับเลยนะ
โยมนะ ขอบคุณมากครับ

กลับแล้วนะครับ ลงได้สบายแล้วมั้งตอนนี้ ทางลงแล้ว เฮ้ย เอาไงเดี๋ยวลงเลยดีกว่า ไม่ล่มนะครับ ลงนะพุ่นเนี่ย ไม่ล่มนะครับ ไม่ถึงคนล่าง

ในส่วนของ

ดำเนินการ ที่จะนำ รถขึ้นมานะครับ โดย ช่วยกันเขียน นั่นเขียนนี่ผมก็ได้ดู

มาได้นะครับ ใครอะ
ไม่ได้ พี่ตาของผมสองพัน
ของผมมันลงโน่น ครับผม

เก็บของกัน

นะครับขอใช้ถนนนะครับ ขอย้าย ครับครับ
เนี่ยครับ ถ้าจะจอดมันจอดฝั่งนี้ครับ